ราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดตัวโครงการการศึกษาและพัฒนายุทธศาสตร์ความร่วมมือ
ระเบียงเศรษฐกิจจีนลาวไทย ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เกิดขึ้นเพื่อยกระดับเศรษฐกิจร่วมของพื้นที่เมืองชายแดน
ด้วยการสังเคราะห์ข้อมูลองค์ความรู้ในการพัฒนาพื้นที่จากงานวิจัย

โดยมีผู้บริหารหน่วยงานรัฐภาคเอกชนและนักวิจัย
จากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมประชุม
ทั้งนี้เชื่อว่าทุกภาคส่วนจะได้ประโยชน์หากภาคีเครือข่ายประสานงานร่วมมือกันทั้งไทยลาวจีน
ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาล
ทั้งเรื่องของการลดคาร์บอนเกษตรปลอดภัย
การรักโลกที่จะใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก
เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างเป็นกระบวนการผลิต
หรือระบบเศรษฐกิจที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในภูมิภาคแห่งนี้